เราเล่าไปถึงลูกตลกหลายท่านนะฮะ
อยู่ในวงการเด็กที่เล่นตลกกันมาเติบโตกันมา

หนึ่งในนั้นก็คือหม่อมเอ็มนั่นเอง
ต้องบอกเลยว่าหม่อมเอ็มเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยคือสร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัว
แล้วก็เป็นตลกเด็กที่หลายคนชื่นชอบนั่นเองนะคะ
ปเดตชีวิตของนักแสดงหนุ่มกันหน่อยดีกว่าหม่อมเอ็มนะคะ

หม่อมเอ็มเขาเข้ารับการผ่าตัดปรับรูปหน้าแก้ไขขากันไกลนะฮะ
ตอนนี้หล่อขึ้นขนาดไหนเดี๋ยวจะพาไปดู
และต้องบอกเลยคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาหม่อมเอ็มตั้งแต่ตอนเป็นเด็กใช่ไหม

ตอนนี้หม่อมเหยินบวชเป็นพระอยู่นะฮะได้ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะคะ
ร่างกายแข็งแรงแต่ว่าช่วงนี้ไม่กล้าไปเจอคุณพ่อ
คอยดูแลอย่างห่วงนั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องธุรกิจตอนนี้เขาทำธุรกิจด้วยนะ

ต่อยอดจากธุรกิจของครอบครัวค่ะ
มีไอศครีมมะพร้าวอันนี้อร่อยมาก

อมเอ็มบอกด้วยว่าลงมือควบคุมเองทุกขั้นตอนค่ะ
รวมไปถึงงานขายงานส่งขอทำด้วยตัวเองเหมือนกัน
แต่เอาเข้าจริงพอเจอไอ้โควิดมา

ก็ทำให้ต้องปรับรูปแบบการขายอยู่พอสมควร
ยิ่งช่วงที่มีการจัดงานบุญงานบวชงานเลี้ยงต่างไม่ได้เนี่ย
กระทบกับรายได้พอสมควรค่ะ

เมื่อก่อนแล้วเนี่ยเราทำเป็นไอศครีมเป็นถังนะฮะ
เป็นถังโบราณเป็นถังกลม
แล้วจะต้องเอาไปเลี้ยงงานบวชงานบุญนะฮะปีใหม่วันเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้งานต่างอีเวนต์ต่างมันไม่มี
ไม่มีการรวมกลุ่มไม่มีการสั่งเอาไปกินกันเยอะเหมือนแต่ก่อน
ก็เลยออกมาในแบบมีหลากหลายรสชาติมากขึ้น
แล้วก็อยู่ในรูปแบบถ้วยที่สะดวกพร้อมทาน
ในอนาคตก็คิดวางแผนเอาไว้อะครับ แต่ก็ขอให้มันหมดโควิดไวๆ
ก็จะได้ ทำในสิ่งที่คิดเอาไว้ให้ให้เรียบร้อย เออหน้าตาหล่อเหลาขึ้นเยอะเลย นะคะแล้วก็อุ้ยเป็นคนขยันนะสู้ สุดๆไม่อด ตาย แน่นอนคุณผู้ชม รวมไปถึงไอศครีมเขาเนี่ยไปอุดหนุนกันได้ แล้วก็ อร่อยด้วยใครมีงานเลี้ยงงานบุญงานแต่งอะไรก็ไปอุดหนุนหม่อมเอ็มได้ ใช่ ค่ะเนาะ เอา ทุกทาง เลยอร่อย อืมใช่ ค่ะ ใช่ นะคะ สุดยอดเลยค่ะ